จะให้ดูเรื่องนี้ก่อนค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไปบุกตรวจห้องเย็น
ไปบุกตรวจหลายจุดเลยเพราะอะไรต้องไปดูเรื่องเนื้อเถื่อน
ดูปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่หน่อยละกันค่ะพาไปที่สมุทรสาครเนี่ยนะคะเนี่ย
ที่ต้องไปบุกตรวจค้นเพราะว่ามันมีมูลค่าความเสียหายเยอะเป็นหลักร้อยล้านเชียวนะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายชายาพรมมา
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์จังหวัดสมุทรสาคร
แล้วก็มีตำรวจกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าปคบ ร่วมกันแถลงผล
อยู่ที่ตำบลโคกขามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
จุดตรงนี้เขาเป็นสถานที่เก็บพวกสินค้าเกษตร
เนื้อสัตว์จากเมืองนอกที่ไม่ได้รับอนุญาตให้นำเข้า
แล้วพอไปตรวจค้นเจออะไรบ้างโอ้โห
เจอเนื้อวัวเนื้อควายเขาเอาเข้ามาจากประเทศอินเดีย
เจอเนื้อหมูสไลด์แล้วก็ชิ้นส่วนไก่ที่เอามาจากตุรกี
แล้วก็อาเจติน่าทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้รับการอนุญาต
ให้นำเข้ามาในประเทศนะแล้วถามว่าตรวจค้นครั้งนี้ตรวจทำไม
เป็นการป้องกันแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ
ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไทยเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าคิดดูนะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดเนื้อสัตว์ต่างเหล่านี้ที่ถูกนำเข้ามาแบบไม่ได้รับอนุญาต
แล้วเอามาขายในท้องตลาดมันจะเป็นการแทรกแซงกลไกราคาไง
ราคาผลผลิตทางการเกษตรของพี่น้องคนไทยจริงเนี่ย
เข้ามามาตัดราคาขายถูกกว่าแล้วส่วนของจังหวัดสมุทรสาคร
ได้เข้าตรวจค้นพร้อมกันยี่สิบเอ็ดแห่งนะ
แล้วก็เจอสินค้าที่กรมปศุสัตว์แล้วก็กรมประมงไม่อนุญาตให้นำเข้ามาในไทย เก็บเอาไว้
ในห้องเย็นห้าแห่งค่ะ น้ำหนักทั้งหมดโอ้โห มากมายมหาศาลขนาดไหนลองนึก
ดูนะคุณคิงคุณขวัญดูนะเห็นภาพว่าเยอะแล้วใช่ป่ะทั้งหมดอะหกร้อยสามสิบเก้าตัน โหเดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่กิโลกรัมด้วยนะ ไม่ใช่กิโลกรัมคุณลองคูณคุณลองคูณ
ถ้าจะเป็นเลขกลมนี่เจ็ดร้อยตันเลยนะ ใช่ โอ้โหตันนี่คือหนึ่งตันนี่ หนึ่งพัน กิโลกรัม
ต้อง เติมศูนย์กันเข้าไปค่ะคุณผู้ชมของกลางทั้งหมดนี้เห็นไหมอะ
ถ้าเกิดว่ามันหลุดออกมาปั๊บเนี่ยมันจะมาแทรกแซงกลไกตลาด
มันจะทำให้พวกราคาเนื้อหมูเนื้อวัวในบ้านเราเนี่ยมันถูกขนาดไหน
ถ้าเกิดไอ้เจ็ดร้อยตันเนี่ยมันหลุดออกมาทีนี้เขาก็เลย
เอาของกลางทั้งหมดนี้อายัดไว้เพื่อตรวจสอบแล้วก็จะให้ผู้ประกอบการห้องเย็นเนี่ยนะคะ
เอาหลักฐานมาโชว์เอาหลักฐานมาแสดงดูซิเนี่ยเอาเข้ามาแบบถูกต้องไหม
หรือว่าเป็นแค่คนรับฝากมาแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีหลักฐานมาแสดงให้เจ้าหน้าที่
โดนนะจ๊ะโดนดำเนินคดีตามกฎหมายเลยค่ะ อีกอีกหนึ่งอย่างที่น่ากังวลและน่าเป็นห่วงนะคุณ
ไม่ใช่แค่เรื่องของกลไกตลาดแต่มันรวมไปถึงเชื้อโรค อ่าใช่
โรคต่างๆถูกไหม ไม่รู้ ไม่ถูกต้องไม่ได้ตรวจไม่ได้กรองอันตรายนะฮะ ค่ะ